เป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งแถวซอยเจริญกรุงหกสิบเก้าในกรุงเทพนี่แหละ
มีผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นชาวเมียนมานะฮะชื่อว่านายจอซานอายุสามสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่คอด้านขวาที่แขนข้างขวาด้วย
หลังมือข้างขวากับหน้าอกข้างซ้ายด้วยนะฮะ
ลักษณะสภาพคือเปลือยกาย แบบนี้นะครับ
มีมีดนี่ฮะที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ขณะเดียวกัน มีดปอกผลไม้ด้ามสีดำที่ตกอยู่หนึ่งเล่มเนี่ย
มีสภาพใบมีดงอเลยนะฮะแล้วมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ด้วย
ในห้องพบร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะครับ
ทางขึ้นบันไดกับกำแพงบ้านมีรอยคราบเลือดเนี่ย
เปลือเปื้อนตลอดทางเลย ตั้งแต่ทางขึ้นชั้นล่างไปถึงประตูห้องแล้วก็ในห้องที่เกิดเหตุ
นี่คือหลักฐานที่สนยานวา ได้รับแจ้งแล้วมาตรวจสอบ
นี่ตั้งแต่ทางขึ้นไปถึงด้านบนนู้นเลยนะฮะ
นี่เป็นห้องเช่านะฮะค่ะนี่ครับ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานเอาไว้
วันนี้ทางตำรวจเนี่ยกำลังไล่สืบสวนหาตัวคนร้ายอยู่
คาดว่าจะเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตาย
ตอนนี้เขาสารภาพแล้วนะ อ่า เดี๋ยวรอฟังนะฮะ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นห้องเช่าในซอยเจริญกรุงหกสิบเก้านะครับ
ในเขตสาธรณ์กรุงเทพ เขาจะแบ่งเป็นห้องหลายห้องนะครับ

ที่เจอศพของนายจอซานอายุสามสิบเจ็ดปีเมื่อคืนนี้
เพื่อนที่อยู่ข้างห้องบอกว่าขณะเกิดเหตุเขานั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้อง
แล้วได้ยินเสียงข้างห้องเหมือนคนทะเลาะกัน
สักพักมีเสียงเหมือนคนวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ

เห็นนายจอซานผู้ตายเอามือจับที่คอตัวเอง
เพราะโดนปาดคอเข้าไป เลือดท่วมตัวเลยนะส่วนสภาพเนี่ยคือ
เปลือยกาย เคาะประตูห้องฝั่งตรงข้ามก็คือห้องคนอื่นแบบเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่ห้องตรงข้ามเนี่ยเขาไม่เปิดออกมา อาจจะไม่มีคนอยู่หรืออาจจะไม่กล้าเปิดหรืออย่างไร ค่ะ
ผู้ตายก็เลยเดินกลับไปห้องตัวเอง
เพื่อนข้างห้องที่เห็นเหตุการณ์เขาเลยรีบปิดประตูห้องด้วยความตกใจ

เขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าของตึก
เพื่อให้แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูหน่อย

ป้าก็เลยสักพักป้าก็เลยเปิดประตู
ก็เห็นเขาขึ้นไปจากข้างล่าง

แต่เขาเอามือคุมที่คอ

ป้าก็อยู่ห้องห้องลึกเนี่ยนิดนึง

ปิดประตูเขาก็เข้าห้องไป
แต่ป้าเปิดประตูมาเลือดที่ตรงหน้าห้องเบอร์ห้า
เยอะป้าอุ้ยตายแล้ว
ป้าก็เลยปิดประตูก็โทรมาบอกไป
คนที่ขึ้นไปช่วยคนแรกเนี่ยนะฮะ
เขาบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขานั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่หน้าห้องพอดี
ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด

มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาววิ่งสวนลงมา
แล้วมีเลือดเนี่ยหยดเป็นทางนะ

ตอนที่เข้าไปถึงห้องเนี่ยพอเปิดประตูเข้าไปดู
พบว่านายซอจานตอนนั้นนอนในสภาพเปลือยกายอยู่
แล้วมีบาดแผลชะกันที่ลำคอด้วย

แล้ววิ่งต่อไปผ่านหน้าวัดสุทธิวราราม

ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าคนต้องสงสัยคนนี้เนี่ย

อาจจะเพราะเจ็บหรือว่าใส่รองเท้าข้างเดียวหรืออะไรยังไง
แล้วไปเลี้ยวเข้าซอยเจริญกรุงหกสิบ
ซึ่งคุณกิติศักดิ์ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกว่า

ซอยจุดห้องเช่าที่เกิดเหตุเนี่ย

นี่ฮะเจริญกรุงหกสิบเก้าเนี่ยมันทะลุไปถึงเจริญกรุงหกสิบเจ็ด
และเจริญกรุงหกสิบห้าได้สามซอยเนี่ยทะลุผ่านหากันได้หมดเลย
นี่ฮะผู้ชายเสื้อขาวที่ว่าคนที่เขาจะวิ่งไปช่วยคนเจ็บที่ร้องโอดโออยู่เนี่ย

ชุดสืบสวนของสนยานวา ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ ได้คุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นเพื่อนของผู้ตายมาสอบสวนสอบปากคำแล้ว
นี่คนนี้นะฮะ ชื่อในตันทุนเล อายุสามสิบสี่ปี
ในตันทุนเลเนี่ยเขาพักอยู่ซอยเจริญกรุงหกสิบห้านะ

ซึ่งมันตรงกับภาพผู้ต้องสงสัยที่วิ่งระหว่างซอย
คือเบื้องต้นเนี่ยในตันทุนเลเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายจอซานผู้ตายได้สองเดือน
วันเกิดเหตุเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ผมไม่ได้อยู่แถวนี้เลยผมไปทำธุระ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อก็เลยคุมตัวไว้สอบปากคำนะฮะ
ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือต้องเอาหลักฐานมาว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่แถวนี้เนี่ย

ถ้าทำงานมีหลักฐานไหมว่าไปทำงานตรงไหนอะไรยังไง

กลายเป็นว่าเหมือนกับทั้งคู่เนี่ย
เขามีความสัมพันธ์แนบแน่นกัน

แต่ไม่รู้ยังไงเนี่ยเมื่อคืนนี้ถึงเกิดเหตุ
ฆ่าปาดคอกันเกิดขึ้น

เรื่องศพของนายจอซานส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนที่นิติเวศอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันนายตันทุนเลผู้ต้องสงสัยตอนนี้
รับสารภาพแล้วกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ
ในตันทุนเลเนี่ยหลังจากที่ตำรวจได้ตัวมา
ติก็ลงพื้นที่ต่อทันทีนะครับ
ไปที่ห้องเช่าของในตันทุนเล

นี่ฮะได้เจอกับคุณมารวยที่เป็นเจ้าของห้องเช่า
ที่นายตันทุนเลเนี่ยเขาเช่าอยู่
พี่มารวยบอกว่าตันทุนเลเข้ามาเช่าอยู่ได้สักสามเดือนแล้ว
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาอยู่กับจอซานผู้ตายนะ
เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
หลังจากนั้นเหมือนกับทั้งคู่เขาทะเลาะกัน

เท่าที่รู้เนี่ยถึงขั้นแบบเครื่องจงเครื่องจานทุบกันจานชามนี่

นายจอซานก็เลยย้ายหนีไปอยู่ซอยเจริญกรุงหกสิบเก้า
ส่วนตันทุนเลเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละ

นายตันทุเลปกติเนี่ยก็จะไปทำงานนะ
แล้วจะกลับมารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งจะไปช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้ ปันทุนเลไม่อยู่ที่ห้อง
แต่ไม่ได้กลับมาเช้ากลับมาตอนเที่ยง
คุณมารวยเขาบอกเขาเห็นเขาก็ยังถามอยู่ตอนเจอหน้าอะไรอย่างนี้
นี่ติพาไปดูในห้องในตันทุเลนะฮะ
คือพอเจอหน้าตันทุนเลเนี่ยพี่มารวยบอกผมก็ถามบอก
อันนี้รู้หรือยัง ว่าจอซานเขาตายแล้วนะ
ตันทุเลตกใจ ตกใจจนพี่มารวยเจ้าของห้องเช่าบอกว่า
แปลกใจว่าตันทุนเลจะตกใจอะไรขนาดนี้
ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจอซานเนี่ยตาย
ถามว่ารู้ได้ยังไง ก็นายจ้างของตันทุนเลเนี่ย
เขาโทรไปบอกตั้งแต่เมื่อคืนว่านี่จอซานเขาตายแล้วนะ

ตันทุเลบอกอ๋อผมทำงานอยู่
จากนั้นไม่นานเนี่ยนายจ้างเขาก็โทรหาอีก
อันนี้รูปผู้ตายนะฮะนี่คือจอสานผู้ตาย
ทีแรกทีแรกบอกนายจ้างบอกว่าทำงานอยู่
นายจ้างบอกเอาก็เรานายจ้างถ้าทำงานเราก็ต้องเห็น อืม
ถามใหม่ถามอีกทีนึงโทรไปหาอีก
ปันทุเลอยู่ไหนบอกไปหาหมอ
เออคือพูดกลับไปกลับมาในเวลาห่างกันไม่นานมันปกติมาก
ทีนี้ถ้าเกิดตันทุเลเป็นคนก่อเหตุจริงมันจะเกิดจากอะไร
พี่มารวยบอกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องความหึงหวงอะไรกันหรือเปล่า
เขาเป็นคู่รักกันไง ทะเลาะกันปมหึงหวงอะไรยังไงหรือเปล่า
สมัยก่อนเขาน่าจะเป็นคู่นอนกันนะ
น่าจะเป็นคู่นอนแล้วตอนหลังเนี่ยเขามาอยู่กับผมได้ประมาณสักสองเดือน
แล้วเขาก็มีปัญหากันกับสองคนนี้ ปัญหาอะไรผมก็ไม่รู้เขาก็ทุบจานทุบอะไรแตกใช่ไหม
ทุบจานทุบอะไรแตกพอแตกปุ๊บแล้วไอ้คนที่ตายเนี่ยก็ขอย้ายห้องไปอยู่ที่อื่น
ย้ายห้องไปอยู่ที่อื่นก็ไปอยู่ที่ใหม่นี่ได้ประมาณไม่เกินสองเดือนไม่เกินสองเดือนก็ ก็มาตาย
เขาเป็นคนอารมณ์ยังไงครับ เออมันก็เงียบเงียบเฉยๆนะเงียบเงียบเฉยๆนะ
แต่บางทีถ้าเขาโมโหรู้สึกมันที่มาวันนั้นโมโหรู้สึกตัวเขาจะสั่นสั่นสั่นสั่น คือ ถ้าเกิดจะตรวจสอบเรื่องของ
นิ้วมือในห้องหรือว่าในร่างกายของผู้ตายอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ที่ในตันทุนเลรับสารภาพล่าสุดเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองฮะ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งมาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วย
เนื่องจากในห้องของผู้ตายเนี่ยมันมีรองเท้า สีดำเทาเนี่ย
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย นี่ฮะ แล้วมันลักษณะคล้ายๆกับรองเท้าที่วางอยู่หน้าห้องของในตัน
เพราะที่ห้องพักผู้ตายเนี่ยมันตกอยู่ข้างหนึ่ง ค่ะ
แล้วที่หน้าห้องมันเหลืออยู่อีกข้างนึงหรืออะไรยังประมาณอย่างนี้ก็เลยอาจจะทำให้
เขาอาจจะซื้อไว้เหมือนกันหรือเขาตอนที่วิ่งหนีไปใส่ไปข้างเดียว
ตรงนี้คือข้างเดียวแล้วรอยเลือดเต็มเลย
ที่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่วิ่งกระเพลกกระเพลกคือเจ็บขาหรือว่าใส่รองเท้าข้างเดียวหรืออะไรยังไง
หรือทั้งคู่เขาเป็นแฟนกันเนี่ยใช่ไหมเขาเป็นคู่รักกันก็อาจจะเคยซื้อไว้เหมือนกันหรือเปล่า
นี่ฮะเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยเขายอมรับสารภาพแล้วนะครับบอกว่าทำไปเพราะความหึงหวง
เขาอ้างว่า ผู้ตาย มีผู้ชายหลายคน ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็หึงหวงก็เลยทำร้ายเขาฆ่าเขาจนเสียชีวิต
ท่านผู้ชมฮะ มันมีเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ภาพหนึ่ง ที่จะมีผู้ชายเสื้อสีฟ้าวิ่งผ่านกล้อง ทีแรกเจ้าหน้าที่เขาบอกเอ๊ะจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไร
ตกลงเขาเป็นกู้ภัยนะฮะ ตอนได้รับแจ้งเหตุเนี่ยเขารีบวิ่งไปให้การช่วยเหลือ ซึ่งก็มาพบเจ้าหน้าที่แล้วตรงนี้เขาก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ

เราก็เลยวันนี้มาที่สอนอยานวามาแสดงตัว

เราขายของอยู่ ไม่ได้ใส่ชุดเราทำงานประจำ

ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นภาพในกล้องวงจรปิดกลายเป็นคนสงสัยว่าใช่ผู้ก่อเหตุหรือเปล่าใช่
ตอนเช้ามันมีภาพนี้มาก่อนแต่ตอนที่ติลงพื้นที่ไปก็จะเป็นเสื้อขาวเลย
จะคนละสีเลยนะที่วิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้รับสารภาพแล้วนะฮะ
ก็จำนวนด้วยหลักฐานเพราะว่าหลักฐานมันชัดสุดท้ายก็เลยต้องยอมรับสารภาพ